เอาละค่ะ ติดตามกันต่อเนื่อง ค่ะ ค่ะ
กับอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะ

ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์นี้นะคะ
ก็มีการเตรียมพร้อมนะคะลงทุน
เพื่อการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
สูงถึง แปดหมื่นสี่พัน ล้านบาทค่ะ
รัฐมนตรีก็เชื่อว่าจะเป็นปัจจัยสำคัญ

นวัตกรรมนำไทยสู่ประเทศพัฒนาแล้วนั้น
นางอัชกาศรีบุญเรืองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
บอกว่าประเทศไทยกำลังเปลี่ยนแปลง
เป็นประเทศที่ขับเคลื่อนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
กระทรวงวิทย์จึงมีบทบาทสำคัญในการนำเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
มาใช้ขับเคลื่อนประเทศในด้านต่างนะคะ
โดยหนึ่งในหน้าที่สำคัญคือการขับเคลื่อนด้านยุทธศาสตร์ นวัตกรรม และงานวิจัยนะคะ
ซึ่งตอนนี้นะคะได้มีการตั้งสภานโยบายวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ
หรือสวนชขึ้นมาเพื่อให้มีเอกภาพและลดความซ้ำซ้อนในการทำงานนะคะ
และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมทางกระทรวงวิทย์เนี่ยก็มีการกำหนดมาตรการแรงจูงใจ
เพื่อส่งเสริมการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนา
อย่างเช่นมาตรการด้านยกเว้นภาษีสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรม
การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อกิจกรรมเอื้อต่อกิจกรรมวิจัยและการพัฒนา
ซึ่งก็มีโครงการนำร่องไปแล้วนะคะนั่นก็คือเมืองนวัตกรรมอาหารเป็นต้นค่ะ
ฟังเสียงรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า ยุทธศาสตร์ของประเทศเนี่ยนะคะ
ก็มีการกำหนดอุตสาหกรรมเป้าหมายนะคะที่เรากันเรียกกัน S-curve นะ
ในกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเองก็พยายามที่จะ
ขับเคลื่อนนะงานวิจัยเพราะฉะนั้นงบประมาณ
ความ เป้าหมายเนี่ยก็จะไปสู่อุตสาหกรรมเหล่านี้
นะคะนั้นในอนาคตก็ยังให้ความสำคัญอยู่
เพราะถือว่าในยังเป็นเป้าหมายของในช่วง
เรียกว่า ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้านะคะทิศทางก็คงไม่เปลี่ยน
และโดยเฉพาะ ยิ่งถ้าเป็น สาขาที่เราคิดว่า
ประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีความพร้อมที่จะเป็นผู้นำของโลกด้วยนะคะ
หรือของภูมิภาคเนี่ยเราก็คงจะยังให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องค่ะ
ด้านดรกิติพงศ์พร้อมวงเลขาธิการ สวทน.
ก็เปิดเผยถึงตัวเลขค่าใช้จ่ายด้านการวิจัยและพัฒนาของไทยนะคะ
ว่าเป็นที่น่ายินดีกว่าตัวเลขการวิจัยและพัฒนาของไทยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัวเลขการลงทุนอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท
ที่สำคัญเรายังพบว่าการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาของเอกชนนั้น

โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาจากอุตสาหกรรมอาหารยานยนต์และเคมี
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการลงทุนเพิ่มขึ้นจากเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมามากถึง เจ็ดสิบสาม
นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ภาคเอกชนให้ความสนใจด้านงานวิจัยและพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ